เรื่องของคนที่ถูกสุนัขจรจัดกัด ค่ะ
แล้วก็หาใครรับผิดชอบไม่ได้
เพราะว่าถามใครแถวนั้น
ก็ไม่มีใครรับว่าใครเป็นเจ้าของหมา
ทีนี้ก็อาจจะโมโหโมโหแต่ว่าถึงขั้นไปยิงมันตาย
ใช่ไหมคนก็วิจารณ์กันเยอะว่ามันเกินกว่าเหตุหรือไม่
เป็นการทารุณกรรมสัตว์อย่างชัดเจนนะฮะ
นี่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะครับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
ในพื้นที่สวนบริษัทบ้านอ่างอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายคลิปไว้ได้ผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจ ค่ะ
ภรรยาเนี่ยขี่ จักรยานยนต์มาแถวนี้ แล้วถูก หมากัด แล้วพี่ตัวมันไป ด้วยเปล่า เออ
ซึ่งหมามันเป็นสุนัขจรจัดอยู่แถวเนี้ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
ใช่ชาวบ้านเขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของจริง
ไม่ใช่ว่าแบบพอเกิดเรื่องแล้วไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของหมา
เพราะกลัวว่าจะต้องจ่ายค่าเสียหายค่าที่หมาไปกัดชาวบ้านเขา

ชาวบ้านบอกแถวนั้นหมาจรจัดก็เยอะอยู่
ใช่ไอ้ตัวอื่นมีคนเป็นเจ้าของ
แต่ไอ้ตัวนี้เป็นหมาจรจัดแล้วกัดคนกัดเด็กมาหลายคนแล้วด้วย
เคยแจ้งเทศบาลไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีใครมาจัดการให้ ค่ะ
บังเอิญวันนั้นวันที่สิบเก้าธันวาคมเนี่ย
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็ถูกไอ้สุนัขตัวนี้ที่เป็นสุนัขตัวเมียสีดำ
ไม่มีเจ้าของมันวิ่งไล่ตาม
แล้วก็กัดงับเข้าไปที่จงช่วงขา
เพราะว่าขี่จักรยานยนต์ พอเนี่ยฮะย้อนกลับมาถามว่า
ใครเป็นเจ้าของหมา ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครบอกว่าเป็นเจ้าของหมาสักคนหนึ่ง
ก็เลยบอกถ้าไม่มีเจ้าของหมางั้นเดี๋ยวขอนะ เดี๋ยวโทรเรียกสามีก่อน
สามีเป็นตำรวจ จะได้มาจัดการเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นมงเป็นบ้าอะไรหรือเปล่า
แต่สามีมาถึงโอ้โห ยิงเลย ค่ะยิงนัดแรกไม่ตายยิงซ้ำอีกอะ
ใช่ เนี่ยฮะวันนี้เราก็ตรวจสอบ ความคืบหน้า เพิ่มเติมให้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วพี่ตัวมันไปด้วยเปล่า เออ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนงานกรีดยางในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นสิบเก้าธันวาคม
ภรรยาของตำรวจที่อยู่ในคลิปขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนน
แล้วถูกสุนัขตัวเมียสีดำเป็นสุนัขจรจัดไม่มีเจ้าของวิ่งไล่กัด

สุนัขตัวนี้ไม่มีเจ้าของก็จริงแต่ชาวบ้านแถวนี้เรียกมันว่าเจ้ามะปี๊ดนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้พอถูกกัดแล้ว ก็มาถามหาว่าใครเป็นเจ้าของสุนัข
แล้วก็มีการโต้เถียงกันลั่นเลยนะฮะด้วยถ้อยคำไม่สุภาพด้วย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของสุนัขก็ไม่มีใครรับ
แต่ว่าเขาใช้น้ำเสียงไม่ดีก็เลยไม่มีใครรับผิดชอบจริงๆหมาจรจัดใครๆก็อยากทำบุญอะไรเงี้ยค่ะจริงๆค่าใช้จ่ายยามันก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะก็ทีนี้คุยกันไม่ลงตัวก็เลย เขาก็โทรเรียกแฟนเขามาแต่ก่อนจะโทรเขาก็บอกเราว่าขอหน้าหมา ขอไปเอาไปตรวจ
แฟนเขาก็ถามแค่ว่าตัวไหนเขาบอกว่าตัวดำ
แล้วก็นอนอยู่หลังรถที่เขาจอดอะค่ะเขาก็ยิงเลย เนี่ย
พอบอกขอนะหมาแล้วมาถึงแล้วยิงเลยไง
ในคลิปเนี่ยก็จะมีเสียงชาวบ้านที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยที่พี่บอกว่าขอมันไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยมันเกินไปหรือเปล่า
คนนี้เขาบอกว่าไม่ได้จะเอาปืนมายิงนะขอหมาเขาบอกว่าขอหมาแต่ว่าไม่ได้ให้ใครมายิงนะเนี่ย
นึกว่าจะขอเพื่อจะเอาไปตรวจว่ามันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรหรือเปล่า

แล้ว ที่ผู้ หญิงที่ถูก กัดบอกว่าแฟนเขา เป็นตำรวจเนี่ย ออน ให้ผู้ใหญ่คุยโทษอะไร
ผู้ชายกางเกงขาสั้นเสื้อดำเกงดำเนี่ยที่ยิงหมาตายเนี่ยนะ

เป็นตำรวจในพื้นที่สพมะขามนะครับ
ในท้องที่ของอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปแล้ว
มียศร้อยตำรวจตรีนะครับ
ซึ่งเขาเล่าว่าก่อนที่จะเกิดเหตุได้รับการร้องเรียนว่า
มีชาวบ้านทั้งคนไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวถูกหมาตัวนี้ไล่กัด

แต่ว่าช่วงนั้นที่ชาวบ้านแจ้งเนี่ยเวลาไปตรวจสอบไม่เจอหมาตัวนี้
กระทั่งวันที่สิบเก้าธันวาคม ภรรยาของเขาเองอะ
ขี่จักรยานยนต์จะไปเก็บเศษยางถูกหมาตัวนี้ไล่กัดจนบาดเจ็บ
พอภรรยาเข้ามาแจ้งเขาก็ไป
แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยเขาปรึกษาเจ้าหน้าที่อนามัยแล้ว
เจ้าหน้าที่แนะนำมาว่าถ้าถูกหมากัดต้องไปสังเกตอาการหมาด้วยนะ
ว่ามันจะมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรหรือเปล่า
พอ ปรึกษาอนามัยแล้วภรรยาก็เลยกลับไปถามหาเจ้าของหมา
แล้วก็มีปากเสียงขัดแย้งกับผู้ที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ผู้ที่ถ่ายคลิป
เมื่อหาเจ้าของหมาไม่พบภรรยาก็โทรบอกเขาว่าให้มาเอาหมาตัวนี้ไป
แต่เขายอมรับว่าพอไปถึงแล้วด้วยความอารมณ์ร้อน ก็เลยหยิบปืนนะ
แล้วก็เป็นไปตามภาพเจอหมาก็ยิงมันเลย
รู้ตัวว่าผิดก็เลยอยากขอโทษสังคมไว้ตรงนี้ด้วย
ข้างๆอะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าในบ้านร้องเรียนหรือเปล่า
เลยแล้วก็พอพอเสร็จแล้วเขาก็เอาถุงมา เอาถุงมาให้ใส่ อืม
ก็บอกว่าผมก็ยกมือขอโทษเขานะ

ก็อยากให้พิจารณาดูแล้วก็แล้วก็ เห็นใจตำรวจทำงานบ้างครับ
ก็ยอมรับผิดนะ พร้อมๆกับขอความเห็นใจไปในตัวอย่างเงี้ยนะ ก็แล้ว ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมกันแล้วกัน นะเราก็เห็นคลิปเหมือนเหมือนกัน ค่ะ

ส่วนภรรยาของตำรวจนายนี้ที่ถูกหมากัด ยอมรับผิดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าตัวเองก็อารมณ์ร้อนพูดไม่ดีกับชาวบ้านแถวนั้น
ก็อยากขอโทษสังคมด้วยแต่ยืนยันว่าเธอไม่ได้อวดอ้าง
ว่ามีสามีเป็นตำรวจไม่ได้สั่งให้สามีมายิงหมาด้วย
พร้อมกับบอกด้วยว่าตัวเธอเองนี่แหละคือผู้เสียหายนะ
เพราะถูกหมากัดแต่หาคนรับผิดชอบไม่ได้

ครอบครัวทั้ง แม่ทั้งลูก ทั้ง อืม อืม
มันก็จะวนมาเรื่องที่คุยกันทุกครั้งเวลามีข่าวแบบนี้
ว่าเอาแล้วคนที่ถูกหมากัดอะ จะคุ้มครองแต่หมาเหรอ จะยังไง
แล้วคนไม่คุ้มครองเหรอแต่ในมุมเนี้ยมันต้องเข้าใจว่า
เอาล่ะไม่มีใครรับผิดชอบเพราะทุกคนก็บอกว่าเป็นหมาจรจัด
แต่อันนี้มันเกินกว่าเหตุไงไปยิงหมายิงไปสามนัดอะ
ถูกต้องคือมันชะตากรรมมันต้องถึงตายไหม

แล้วถ้าตายมันต้องตายด้วยคนมายิงแบบนี้ไหม
เรื่องของคดีตรงจุดตรงนี้นะครับ
ยังไม่มีรายงานเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับคนที่ยิงสุนัขตัวนี้ตายนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกเชษฐาคีชวันภูมิกับการสพมะขาม
ซึ่งก็คือผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ไปยิงสุนัขตัวนี้เนี่ย
บอกว่าชาวบ้านเขาก็มาแจ้งความเอาไว้นั่นแหละ

ตอนนี้ก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อไปบันทึกข้อมูลรวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อมทุกอย่างแล้วนะ
เดี๋ยวก็คงต้องรอฟังกันต่อไปว่าจะแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
แต่ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขาก็ยืนยันนะฮะว่า

แถวนี้สุนัขเยอะหลายตัว

อย่าว่าแต่ภรรยาของตำรวจที่ยิงสุนัขตายเลย

ลูกเด็กเล็กแดงก็ถูกกัดกันเคยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วหลายครั้ง
ไม่มีใครมาจัดการ อ่า ดังนั้นก็ต้องย้อนกลับไปที่เจ้า หน้าที่ในพื้นที่อะ อ่า
ก็ต้องมาดำเนินการมาจัดการกับสุนัขจรจัด ครับอ่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวนะ
เขาก็ฝากว่าช่วยมาจับให้หน่อยมันไม่ใช่ว่ามีไอ้ตัวเจ้ามา
ตัวนี้ที่มันตายแล้วมันจะจะหมดยังมีจรจัดอีกหลายตัว
ลูกเด็กเล็กแดงก็ยังมีอยู่หลายคนเนี่ยแถวนี้เขาก็ระวังกันอยู่นะครับ
ส่วนสุนัขที่ตายตอนนี้ซากถูกส่งไปที่อนามัย
เพื่อให้อนามัยส่งต่อประสุทธิ์ในการที่จะตรวจพิสูจน์ว่า
มันมีเชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรยังไงหรือไม่